คุณผู้ชมครับเรื่องมันน่าเศร้าเหลือเกินนะฮะ

มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
คนเป็นพ่อคนเป็นแม่ซึ่งก็แก่มากแล้ว
ถูกลูกชายเนี่ยทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บนะฮะ
แล้วต้องยกมือไหว้ร้องขอชีวิตกันทีเดียว โอ้โห
นี่คือแม่นะครับ นางวาสนานะฮะ พ่อชื่ออุดม
ชาวบ้านในหมู่บ้านบ้านโนนงามตำบลนางาม
อำเภอมันจากคีรีจังหวัดขอนแก่น หัวแตกเลยเห็นไหม
นี่ต้องไปเย็บไปทำแผลร่างกายฟกช้ำหมดนะฮะ
คือนางวาสนาเนี่ยเย็บที่ศีรษะเจ็ดเข็มหน้าผากอีกสี่เข็มนะครับ
นี่ต้องมาย่างไฟอบสมุนไพรตามภูมิปัญญาชาวบ้าน
แก้ช้ำใน รักษาอาการอวัยวะภายในตามแผนโบราณ
ประตูห้องนอนที่บ้านนี่ถูกทุบจนเป็นรูโบนะฮะ ทุกห้องเลยนะฮะ
รูโบขนาดใหญ่ คือทาง นี่นี่ดูสิฮะเห็นไหม ประตูเนี่ย
ลูกชายอารวาสจะบุกเข้าบ้านให้ได้เห็นไหม คือทางคนเจ็บเนี่ย
บอกว่าบ่ายวันที่สามกรกฎาคมนะฮะ นางวาสนาบอกความจริงเนี่ย
สามีเธอเนี่ยโดนก่อนนะโกมินนะโกมินอายุยี่สิบหกเป็นลูกชาย
ความจริงวัยนี้ต้องแบบโอ้โหกำลังทำมาหากินช่วยเหลือดูแลพ่อแม่ใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ โกมินนี่ติดยาบ้ามาทำร้ายพ่อก่อนนะ
มาขอเงินพ่อไปซื้อยามาเสพวันนั้นพ่อไม่มีให้
ตั้งใจว่าจะเก็บเอาไว้ซื้อกับข้าวด้วยเดี๋ยวข้าวเย็นไม่มีกิน โอ้โห
กมินไม่พอใจมาชกพ่อเตะพ่อต่อยพ่อ นี่พ่อนะคะเนี่ย
จนพ่อต้องควักเงินให้ห้าสิบบาทโกมินถึงออกจากบ้านไป โอ้
ตอนนั้นนางวาสนาบอกเธอไม่อยู่ไปทำนา
ตกเย็นเธอกลับบ้านนั่งทำกับข้าวอยู่อยู่
โกมินกลับมามาขอเงินอีก แม่บอกไม่มีหรอกโอ้โห เอาขอแม่ด้วยอีก
อะไรเนี่ยคือเพิ่งขอไปช่วงบ่าย โดนลูกเตะจนฟุบลงพื้นฮะ
แล้วโกมินหยิบไม้กวาดนะฮะด้ามไม้กวาดเนี่ยเอาด้ามเนี่ย
ตีเข้าใส่ ฟาดแม่เป็นสิบที ตั้งหลักได้ต้องวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
โกมินยังตามมาเอาด้ามไม้กวาด
ฟาดใส่หัวอีกจนหัวแตก โอ้นี่แม่นะ
เพราะดีชาวบ้านเนี่ยมาช่วยมาห้ามเอาไว้ไม่งั้นเผลอนี่ตายแน่
ค่ะแล้วก็ช่วยกันพาส่งโรงพยาบาล
จากนั้นก็พาไปแจ้งความ แต่ร้อยเวรไม่อยู่
ต้องไปแจ้งอีกวันหนึ่งซึ่งลูกชายก็ถูกตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัวไปแล้ว
สิ่งที่ต้องการที่สุดในขณะนี้ก็คืออยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาลูกชายไปบำบัดให้หน่อย
ไม่อย่างนั้นปล่อยกลับมาก็เข้าอีกรอบเดิม เวลาพ่อแม่ไปหลบอยู่ด้านในห้องนี่ก็พังประตงประตูหมด
ภูมิกับการสพมันจากคีรีนะครับบอกว่าหลังได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปคุมตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีทันทีตรวจปัสสาวะไม่ต้องสืบ
ปัสสาวะสีม่วงนายโกมินยอมรับว่าเสพยาบ้าจริง
แล้วก็ทำร้ายร่างกายพ่อกับแม่ก็ถูกแจ้งข้อหาเสพยาเสพติด
แล้วก็ข้อหาทำร้ายบุพการี เดี๋ยวจะส่งตัวไปบำบัด
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ค่ะ